คุณผู้ชมดูที่ขอนแก่นหน่อยนะคะ มีความคืบหน้ากรณีที่มีเด็กชายวัยห้าขวบน้องพัดนะคะ
ลักพาตัวออกไปจากหน้าบ้านเลยนะน้องวิ่งเล่นอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน
แล้วก็โดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอุ้มขึ้นรถหายไป
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะคนที่ลักพาตัวไปเป็นอดีตพ่อเลี้ยงน้องพัฒน์นี่แหละ
สาเหตุก็คือว่าผมอยากคืนดีกับแม่ของน้องพัฒน์
ผมก็เลยต้องลักพาตัวลูกไปเป็นตัวประกัน
ไม่ต้องหวังแล้วนะคะคืนดีเข้าคุกเลยดีกว่านะคะ
นี่ค่ะน้องพัฒน์วัยห้าขวบถูกผู้ชายสองคนนี้นะคะ
นายสุรพงศ์แก้วกิ่งหรือในเต้วัยยี่สิบสองปีอดีตพ่อเลี้ยง
กับนายวรวุฒิภารการในกายวัยยี่สิบสามปีเพื่อนในเต้
ลักพาตัวแบบอุ้มออกไปกลางถนนหน้าบ้านขึ้นรถขับหนีหายไปเลยค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะของง้อคืนดีกับแม่ของน้องพัฒน์ ครับ
ครอบครัวน้องพัฒน์เนี่ยพอลูกหายปุ๊บก็ไปแจ้งความกับสพน้ำพองเลยนะคะ
ตำรวจก็ระดมกำลังกันตามหาจนสุดท้ายเนี่ยไปจับตัวได้ที่บ้านพัก
เพราะว่าในเต้โทรมาหาแม่น้องพัฒน์บอกว่าอยากได้ลูกคืนไหม

อยากได้ลูกคืนอะ มาเปลี่ยนตัวกันเอาเธอมาแลกแล้วเอาลูกกลับคืน

ตำรวจไปเองไปรวบมานะคะบ่ายวันนี้ตำรวจก็พาทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุด
จุดแรกคือจุดที่ทั้งคู่เนี่ยขับกระบะมากลางถนนจอดรถแล้วก็อุ้มน้องขึ้นรถขับหนีออกไป
ที่สองก็คือหน้าบ้านของแม่น้องพัฒน์ที่ทั้งสองคนเนี่ยมาดูลาดเหล่า
เต้บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ

ผมอยากกลับไปคืนดีกับแม่ของน้องพัฒน์จริง
แต่ผมไม่รู้จะใช้วิธีไหนแล้ว
พอดีเห็นพัฒน์วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
คิดออกแค่ทางเดียวก็เลยไปอุ้มพัดขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
ยืนยันเลยว่าไม่ได้ทำร้ายน้องพัฒน์

รับว่าทำผิดและขอโทษครอบครัวน้องพัฒน์
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่กลับมาก่อเหตุแบบนี้อีก
แล้วก็คิดว่าจะยอมล้มเลิกเรื่องความสัมพันธ์
ระหว่างตัวเองกับแม่ของน้องพัฒน์ด้วย

ครับ อย่างวันนั้นทำไมเราถึงทำลงไปอะคะ ก็หึงหวง

ก็เลยก็เลยจะเอาน้องไป

หลังจากนี้พี่จะกลับมาก่อเหตุพี่พี่จะให้คำ
ก็คือก็รักมากครับก็จะไม่ทำอีก
ขอโทษครอบครัวเขาครับ
ใจได้ทำไมถึงถึงรู้ว่าเป็นเด็กคนนี้ครับ

แล้วเตี้ยบอกให้ผมไปอุ้มเด็ก

ครับพี่เขาก็เป็น ขับรถ
เพราะว่าเต้บอกว่าเป็นลูกของเต้ครับ

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เต้มาทำพฤติกรรมแบบนี้
เต้เคยมาลักพาตัวเธอไปสี่รอบแล้ว
สิงหาคมยันโอ้โหทั้งเดือนเลยค่ะเธอบอกว่าลักพาตัวตอนเช้าพากลับมาส่งบ้านตอนบ่ายลักพาตัวตอนบ่ายพากลับมาส่งบ้านตอนเย็นหรือบางทีเคยทีนึง
พาตัวไปสองวันสองคืนก็มี

หลอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีด้วย

นี่คือผู้ชายนี่ก็คือพ่อของน้องพัฒน์นะคะพ่อเนี่ยโกรธมากญาติญาติต้องคอยแบบคอย
เพราะกลัวว่าตอนไปทำแผนเนี่ยจะไปทำร้ายผู้ต้องหาแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้แม่น้องพัฒน์ก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายก็
สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วอโหสิกรรมให้แต่เรื่องทางคดีดำเนินการถึงที่สุดค่ะ สภาพจิตใจของเด็กก็โอเคแล้วค่ะ

โหสิกรรมให้ทุกอย่างค่ะ

ให้แล้วต่อกันให้มันจบ

ก็คืออยากจะขอบคุณเพราะว่าแบบ
ก็คือดีใจที่ไม่ทำร้ายเด็กอะค่ะ
ขอให้เขาทำอีกนะครับนะครับ

ทีมข่าวได้คุยกับน้องพัฒน์ด้วยน้องบอกว่าที่
เต้ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายอะน้องบอกน้องถูกตีแล้วก็โดนอดข้าวอดน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวรอ

ทั้งสองคนโดนจับและตั้งข้อหา